เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะหลายพื้นที่เลยฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากเดี๋ยวพาไปดูทั้งที่พังงาตรัง
แล้วก็ที่บุรีรำเลยนะคะเอาที่พังงาก่อนค่ะ
ฝนตกต่อเนื่องเลยตั้งแต่บ่ายของวันศุกร์ยาว
จนถึงวันเสาร์น้ำป่าก็ไหลหลากเข้าท่วมหลายหมู่บ้าน
ตำบลค่ะอย่างสี่อำเภอที่เจอเนี่ย
ท้ายเหมืองกระโปรงตะกัวป่าแล้วก็อำเภอเมือง
ทะเลก็คลื่นแรงเหมือนกันนะทีนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่
คลองพังงาก็ต้องมัดลากเรือเทียบเข้าฝั่งกลัว
เดี๋ยวน้ำมันจะพัดซัดเรือไปสู่ทะเล
น้ำท่วมบ้านเรือนชาวบ้านด้วยอย่างอำเภอท้ายเหมืองเนี่ย
ก็น้ำท่วม ยี่สิบหก หลังนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเร่งช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยนะคะ
ไม่ต่างจากที่ตรังเลยคุณผู้ชมฮะตรังก็มีน้ำท่วมนะ
เจ็ดจากสิบอำเภอครับชาว บ้านเขาเดือดร้อนกันกว่าสามร้อยครัวเรือน ค่ะ
มีน้ำท่วมบ้านเนี่ยหกสิบหลังครับจากฝนตกหนักตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
แล้วก็มีน้ำท่วมถนนด้วยโอ้นี่ต้องเดินฝ่าน้ำท่วมลงมาเลย
มีน้ำท่วมถนนสายนาเมืองเพชรบ้านเขาวิเศษ
รถเล็กก็ต้องค่อยๆขับครับ ขับอย่างระมัดระวัง
ส่วนพืชผลการเกษตรทั้งยางพาราเอยปาล์มน้ำมันเอย
ก็เสียหายไปไม่น้อยนี่พาหมามาเดินด้วยเดินลุยน้ำเลย
ผู้นำชุมชนลงพื้นที่หมู่สามตำบลนาโต๊ะหมิงอำเภอเมืองครับ
ไปช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการด่วนเพราะอะไร
เพราะน้ำท่วมสูงตั้งห้าสิบเซนไปจนถึงสองเมตรก็มีนะสูงเนี่ย
ที่สำคัญคือต้องเร่งเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงอันนี้แหละน่าห่วงคุณผู้ชม
ย้ายไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อนเพราะระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
แล้วบางจุดเนี่ยกระแสน้ำไหลเชี่ยวด้วยนะครับ จากใต้ขึ้นนู่นเลยอีสานเลยครับ
คุณผู้ชมครับบุรีรำครับบุรีรำนี่ฝนตกหนัก
น้ำป่าไหลหลากที่อำเภอประคำครับโอ้โหน้ำท่วมถนนเนี่ยคุณผู้ชม
ท่วมมาบนถนนเลยโอ้นี่คือตรงไหนเนี่ยนะครับ
เป็นบ้านเรือนร้านค้าแล้วก็สำนักงานการเกษตรประคำครับ
ขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวข้าวของเอาไม่ทัน
จมน้ำเสียหายหมดครับบางจุดในระดับระดับน้ำสูงตั้งเมตรหนึ่งฮะ
ครับขณะที่รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับ
ต้องขี่ฝ่ากระแสน้ำไปโอ้โหจริงไม่อยากให้ฝ่าเลยนะครับ
เครื่องดับเห็นไหมเครื่องดับครับหลายคันเลย

ชาวบ้านเล่าบอกว่าสาเหตุที่น้ำมันท่วมแบบนี้
เนื่องจากมีการสร้างเกาะกลางถนนขวางทางน้ำ
ทำให้น้ำจากที่มันเคยระบายได้มันระบายไม่ทันครับคุณผู้ชมครับ